ปิดเทอมแล้วเด็กอยู่บ้านใช่ไหม

ขอเลยนะครับว่าอย่าให้เด็กเนี่ย

เด็กคนนี้อายุห้าขวบได้
หนีไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคุณผู้ชมครับ

โอ้โหเคราะห์ดีมากเด็กคนนี้นะ

ไปดูนาทีชีวิตก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ถ่ายถ่ายอยู่ ขึ้นยากไปหอดอันมันก็ เงือกแล้วเงือกแล้ว บ่โดนหรอก

ที่บ่ได้เด้อพ่อข่อยเขาคอดมาข่อยเขาคอดซอยคน น่ะนะข่อย เขาคอดอยู่ เมืองนอก ข่อย เออ เออใครอยู่ ผู้บัว ตาตาจมน้ำอยู่โรงเรียนค่ะมาเบิ่งเฮ้ย นั่นๆขึ้นมา แล้วขึ้นมาแล้ว ฝนขึ้นมา แล้ว มา แล้วมาแล้วเออเออ มึงตาแล้วมึงตา
บักลาที่

ลูก เบรกเบรก อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ เออเออเอาห้อยละอืม อะอะแกะออกนะกัดมือละ กัดยาย
นี่ไงนาทีชีวิตเป็นตายเท่า

ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่หนองกี่บุรีรำช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี่แหละ
มน้ำหมดสติไปแล้วคุณผู้ชมเพื่อนของน้องก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
คนงานก่อสร้างแถวนั้นได้ยินครับกระโดดลงน้ำไปคว้าร่างเด็กขึ้นมา
บนฝั่งสภาพตอนนั้นคุณผู้ชมขอโทษนะ
เขียวแล้วน้ำลายฟูมปากแล้วทันใดนั้นครับ
พี่ผู้หญิงคนนี้มาฮะเนี่ยครับ คือพาญาติมาหัดขับรถแถวนั้นน่ะ
พอรู้ว่ามีเด็กจมน้ำรีบมาช่วยเหลือครับ
ปั๊มหัวใจอยู่ประมาณสิบนาทีได้ จนเด็กมีอาการตอบสนองอ๊อกน้ำออกมา
ถ้าอ๊อกน้ำในสัญญาณดีแล้วเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
ท่ามกลางความโล่งใจของพ่อกับแม่นะฮะแล้วก็ชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์
จากนั้นรถพยาบาลก็มารับไปดูแลจนปลอดภัยแล้ว
คลิปนี้หลานสาวของพลเมืองดีผู้หญิงคนนี้เอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าที่น้าของเธอสามารถปั๊มหัวใจเด็กรอดตายราวปฏิหารได้

เคยอบรมวิธีการช่วยเหลือชีวิตมนุษย์จากตอนอาจจะไปอยู่หรือไปเที่ยว

จะอยู่ต่ำไปสักนิดนึงนะฮะ

ช่างเถอะช่วยเด็กได้แบบนี้นะฮะ
โอ้โหผมดีใจจริงเราเห็นข่าวแบบนี้
ผมกลัวที่จะต้องอ่านข่าวแบบนี้ที่สุดเลย